เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องระดมคน
ระดมเจ้าหน้าที่ระดมชาวบ้าน

เพราะงูตัวนี้โอ้โหเขาดิ้นแรงเหลือเกิน
ใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงในการจับได้สำเร็จ
ก็ต้องจดจดจ้องจ้องรอรอล่อกันก่อนนะฮะเพราะเขาโอ้โห
ตัวใหญ่มากแล้วก็พันรัดกระถางพันรัดเสาแบบนี้ เขาสู้อะค่ะ
เขาสู้เขาก็พยายามที่เอาตัวรอดเหมือนกันนะครับ
ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าแม่กู้ภัยเจ้าแม่ทัพทิมยาลา
เข้าช่วยจับงูเหลือมภายในบ้านเลขที่ แปดสิบสามทับหนึ่งแปด ซอยจับปากียาอุทิศ
ทำไมฮะพอผมพูด เลขที่บ้านคุณ

แหมรีบมาดูตัวเลขเลยนะ

ก็เป็นบ้านย่านชุมชนตลาดเก่าในเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ
งูเหลือมตัวนี้เขาดุนะ
เขาจ้องรอกินเหยื่อบริเวณกระถางต้นไม้อยู่โดยเฉพาะเจ้าแมวภายในบ้าน
มาเข้าปากซะดีนะฮะงูบอกแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็นำอุปกรณ์จับงูใช้ไม้ห่วงเชือกสอดเข้าไปที่หัวของงูแล้วค่อยดึงเชือกออกมา
ปรากฏว่างูขนาดใหญ่และแข็งแรงมากเขาก็ดิ้นอย่างรุนแรงนะฮะ
รัดไม้ห่วงโอ้ดึงออกมาไม่ได้ จึงตัดสินใจขอเรียกกำลังเสริมครับ
วหนึ่งเรียกวสองกำลังเสริมมาช่วยหน่อยชาวบ้านมาช่วยหน่อย ช่วยกันดึงหน่อย
จากงูตัวนี้เขาพยายามจะหนีลงร่องระบายน้ำนะ
หนีลงร่องได้สำเร็จนะโอ้โหเสร็จเลยจับไม่ได้เลยตามหากันอีกนะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ ห้าหก คนต้องช่วยกันจนสำเร็จครับออกมาเป็นงูตัวเล็กแค่นี้
เล็กไหม โอ้ตัวเบิ้ลเริ่มเลยนะคุณนะ เออ แค่เห็นตรงนี้ก็ไม่เล็กแล้วนะ
เพราะว่าความยาวของเขาเท่าไหร่รู้ไหมคุณ สี่ถึงห้า เมตร น้ำหนักเนี่ยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝากบอกประชาชนในจังหวัดยาลาเลย
หากพบเจอสัตว์ที่มีพิษโดยเฉพาะงู
เพื่อความปลอดภัยพยายามอยู่ห่าง
อย่าไปไล่เขานะอย่าไปตีเขานะ

บางทีคุณอาจจะถูกกัดได้นะครับ
ดังนั้นรีบเลยดีกว่าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขามีวิธีการในการจับงูด้วยนะครับ